ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะเรามาดูการแถลงของนายภัยบูลนิติตะวันนะฮะ
ในฐานะของรองหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
ขึ้นโพเดียมเพื่อแถลงและชี้แจงเหตุการณ์ทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้น

นี่นะครับแถลงตอนสิบโมงนะฮะ
โดยบอกว่าอย่างนี้ครับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น
เนื่องจากร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
เสนอขอปรับโครงสร้างภายในพักครั้งใหญ่โดยเฉพาะเรื่องของตำแหน่งสำคัญ
และที่ผ่านมาร้อยเอกธรรมนัฐเคยมีพฤติกรรมลักษณะแบบนี้
ดังนั้นครับคณะกรรมการบริหารพักเห็นว่า
ถ้าไม่ตัดเนื้อร้ายออกจะทำให้พักสั่นคลอนและเกิดปัญหาไม่จบ
เพราะที่ผ่านมาภาพของพักพลังประชารัฐ
ตั้งแต่มีร้อยเอกธรรมนัฐเข้ามามีแต่ความขัดแย้งและการตอบรอง
มันเป็นอันตรายร้ายแรง อาจจะทำให้ระบบทั้งระบบของพรรคพังเสียหาย
บทเรียนที่ได้จากการนำร้อยเอกธรรมนัฐเข้ามาให้พักจนถึงการขับออก
ถือเป็นวิวัฒนาการและก้าวสำคัญที่จะทำให้พัก
เปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่ดีรักษาไว้ซึ่งเสถียรภาพและเอกภาพของพรรค
ฟังเสียงของรองหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐนะฮะ
คณะกรรมการบริหารพรรคก็เห็นว่า รับไม่ได้ กับดังกล่าว
ซึ่ง ร้อยเอกธรรมนัฐก็ยังยืนยันอยู่แล้วนะตั้งแต่กับท่านหัวหน้า
ว่าถ้า ไม่รับข้อเสนอ ก็จะมีปัญหาแน่นะฮะ ในการบริหารงานของพรรคต่อไป
ดังนั้นสิ่งนี้จึงทำให้พรรคเห็นว่า เป็นเหตุ ที่ ร้ายแรงแล้วนะฮะ
เป็นเหตุร้ายแรงที่กระทบกับ

เสถียรภาพและความเป็นเอกภาพของพรรคพลังประชารัฐ

มั่นใจในสปีริตของสมาชิกพักที่เหลืออีกกว่าร้อยคนนะครับ
เชื่อว่าจะไม่เกิดปัญหาในการทำงานในฐานะของรัฐบาลนะครับ
ส่วนการกำหนดตัวเลขาธิการพักคนใหม่ต้องรอก่อน
เพราะจริงตอนนี้ร้อยเอกธรรมนัฐแล้วก็อีกยี่สิบสส
ยังเป็นคนของพักอยู่รอก่อนสามสิบวันนี้นะครับ
แล้วก็นายภัยบูลยืนยันบอกเรื่องทั้งหมดไม่เกี่ยวกับกรณีที่นายก
แสดงความไม่สบายใจเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของร้อยเอกธรรมนัฐ
คุณจำได้ไหมย้อนกลับไปกรณีการเลื่อยขาเก้าอี้นายกอะไรแบบนี้นะครับ
ส่วนกรณีกระแสข่าวว่าร้อยเอกธรรมนัฐจะย้ายไปอยู่พักใหม่
ที่มีบิ๊กน้อยพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอายุทยา
ซึ่งตอนนี้ยังเป็นประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์พลังประชารัฐอยู่นะฮะ
นายภัยบูลบอกว่าอ้าวก็ตอนนี้บิ๊กน้อยเนี่ย
ยังไม่ได้ออกจากพักเหมือนกันยังเป็นประธานยุทธศาสตร์อยู่เลย
ส่วนเรื่องจะย้ายไปสังกัดไปอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่เขานะครับ
และกรณีนี้ไม่มีเหตุที่จะนำไปสู่การยุบสภา
เพราะย้ำว่าการยุบสภาเป็นอำนาจของนายยกรัฐมนตรี
อันนี้ฟังในส่วนของนายภัยบูลแล้วนะฮะ
ทีนี้หลายคนก็มองถึงเรื่องของตำแหน่งเลขาธิการพักพลังประชารัฐ

ใช่ค่ะ โอ้โหตำแหน่งสำคัญเลยเป็นขุนศึกเลยนะฮะ
ผู้สื่อข่าวไปถามนายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
แล้วก็สสบัญชีรายชื่อของพรรคนะครับกลุ่มสามมิตรนะนะ
ว่ากระแสข่าวว่าจะเป็นเลขาธิการพักต่อไปนั้น
นายสมศักดิ์บอกว่าไม่อยากเป็นฮะ
คิดว่าคงมีคนเหมาะสมอยู่แล้ว

ใช่ค่ะทีนี้เราก็ไปถาม สสพี่ เต้นะ ถ้าเรามี นักโทษ
คุณเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์เนี่ยหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัย
คนนี้เขาก็รีบแย่งพื้นที่สื่อจากกรณีนี้เหมือนกันเลยนะฮะ
คือเวลาที่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนักข่าวก็จะไปถามความคิดเห็นของเขานั่นแหละ

เขาบอกว่าการที่ร้อยเอกธรรมนัฐพาสสยี่สิบคนออกจากพรรคพลังประชารัฐ

ถ้าไม่เอาพลเอกประยุทธ์เนี่ยถือว่าเป็นพวกเดียวกันพวกเดียวกับผม
แต่ถ้าเอาพลเอกประยุทธ์เราอยู่คนละอุดมการกัน
ฟังเสียงนายมงคลกิจค่ะ
คนนี้ต้องมีซีนนะฮะเมื่อเกิดประเด็นใหญ่นะฮะ
ส่วนโฆษกพักก้าวไกลนายวิโรธลักษณะอดีศร

บอกว่าพักการเมืองที่ไม่ได้ร้อยรัดกันด้วยอุดมการ
ไม่ได้มีแกนความคิดอะไรร่วมกัน
เป็นแค่การรวมตัวกันของมุ้งต่าง

ถ้ายอมกันไม่ได้ก็แตกกระจายเป็นเสี่ยงอย่างที่เป็นอยู่
ก็เหมือนที่อาจารย์สุภาพเขาวิเคราะห์นะ
บอกว่าพักการเมืองที่ตั้งมาแบบหลวมมันอันตรายนะฮะ
ส่วนทางด้านของบิ๊กตู่ครับ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะฮะ
เดินทางไปเป็นประธานการประชุมสบคชุดใหญ่ที่ทำเนียบรัฐบาล
นักข่าวก็ได้สักถามเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรี
นายยกรัฐมนตรีวันนี้ไม่ฮึดฮัดฟึดฟัดเท่าไหร่นัก
ก็มีท่าทีอย่างไรให้คุณผู้ชมไปดูกันฮะ

แต่หน้าตาไม่ได้บึ้งตึงไม่ได้หันมาโมโหใส่นักข่าวเท่าไหร่นักนะฮะ
บางคนบอกว่าดูเหนื่อยเหนื่อยหรือเปล่า
ทีนี้ก็ขึ้นประชุมสอบคอทันที

แต่ทีนี้ฮะหลังประชุมสอบคอ

มาแบบบอกและตอบทั้งหมดจริงนะคะ

แถลงหลังจากประชุมสบคก็พูดถึงเรื่องนี้เลยค่ะ

ใช่ค่ะน้ำเสียงก็เรียบนะ
ก็บอกว่าผมเข้ามาด้วยกระบวนการตามรัฐธรรมนูลที่กำหนดไว้

มีคะแนนเสียงมากที่สุดในการจัดตั้งรัฐบาลนี่แหละ
แล้วนายกก็พูดบอกว่าไม่อยากให้เอาการเมืองมาพันกับทุกสิ่ง
ประเด็นที่ทุกคนให้ความสนใจเนี่ยเรื่องการประชุมของพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
เอาจริงตัวนายกเองก็ไม่ได้เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง
เพราะว่าเป็นเรื่องของกรรมการพักเป็นเรื่องของหัวหน้าพักในการดำเนินการ
ก็คิดว่าทุกคนพยายามที่จะทำให้สถานการณ์เป็นปกติมากที่สุด
ทีนี้สิ่งสำคัญอันนี้นายกพูดค่ะ
บอกว่าจะต้องมองให้ออกนะทุกคนจะต้องมองว่าใครเป็นยังไง
โอกาสวันหน้าในการเลือกตั้งก็มีอยู่
ดังนั้นต้องช่วยกันติดตามพฤติกรรมของแต่ละคนด้วย
ซึ่งนายกก็บอกนะคะผมไม่อาจไปกล่าวหรอก
ว่าใครดีใครไม่ดีแต่พฤติกรรมจะเป็นตัวกำหนด
ให้ประชาชนได้ตรวจสอบคัดกรองแล้วก็ตัดสินใจ

นายกบอกว่าไม่คิดที่จะดำเนินการ
ในเรื่องของการปรับคอรมอหรือว่ายุบสภานะ

ใช่ อยากให้ฟังท่วงทำนองของนายก
จังหวะนี้หน่อยค่ะ คิดว่าทุกคนก็พยายามจะทำให้ การปรับคณะรัฐมนตรีการยุบสภาเรื่องต่างเพราะว่ากฎหมายมันก็ยังไม่เรียบร้อยด้วยอะไรด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่าเอาทุกอย่างมาตีกัน
ผมไม่ใช่คนที่ ผมรักใครชอบใคร ผมก็พูดไม่ได้ใช่ไหม หลายอย่างก็ต้องเก็บไว้กับตัวนะแต่ผมก็ยังขอบคุณประชาชนส่วนใหญ่ที่ให้ความเชื่อมั่นเชื่อถือผม

นะครับ และผมก็ได้วางอนาคตไว้มากพอสมควร
นะในการทำงานหลายเรื่องที่มันมันมัน มันเป็นปัญหาที่มันยาวนานหมักหมม
ผมก็ต้องมาแก้นี่คือภาระของผม
ที่มันทำให้การทำงานใหม่ๆเนี่ยมันออกไปได้ช้าด้วย

แต่ว่าบิ๊กตู่ก็บอกว่าคือเขาประชุมพักกัน
ผมก็ไม่ได้ยุ่งอะไรนะฮะ
โอ้โหวันนี้ท่าทางและน้ำเสียงเนี่ย
แปลกไปกว่าวันก่อนวันอื่น
ใช่ คุณดูสิ แปลกไหมล่ะ
ก็ดูแปลกอาจจะเมื่อคืนอาจจะมีหลายเรื่องอะค่ะ
หรือว่าดูห่อเหี่ยวพิลึกนะฮะ
ทีนี้ครับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายกรัฐมนตรี
และหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐได้ส่งสัญญาณอะไร

นี่คือคำถามของนักข่าวที่ยิงคำถามนี้เข้าไป

พลเอกประยุทธ์บอกว่า ท่านส่งความรักความปรารถนาดีให้กัน
เคารพซึ่งกันและกันหลังจากนั้นนะฮะ
ตู่ก็เดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าทันทีคุณ
นี่แหละฮะนี่เราอยากเจออีกท่านนะ

ใช่อยากถามหรือท่านอาจจะตอบว่าไม่รู้ไม่รู้ก็ได้
ทีนี้คุณผู้ชมคะนักข่าวของเราเนี่ย
ได้คุยกับหนึ่งในยี่สิบเอ็ดสสที่ถูกขับออกจากพรรคนะ
ก็คือนายเกษมสุพรานนท์สสโคราชเขต๑
นี่ฮะ นี่ค่ะซึ่งให้สัมภาษณ์กับนักข่าวไทยรัฐทีวีนะ

บอกว่าที่พวกผมเนี่ยแยกตัวออกมาจากพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
เปรียบแบบนี้เลยเหมือนกับแม่น้ำหลายสาย
ปิง วัง ยม น่าน ที่จะไหลมารวมตัวกัน

ยืนยันนะคะว่ายังสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเหมือนเดิม
แล้วก็ยังอยู่ในเครือข่ายของพักร่วมรัฐบาลเหมือนเดิม
รวมถึงฝากพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชด้วยบอกว่าไม่ต้องกังวลอะไรนะ

การเมืองถ้ามันจะเปลี่ยนไปอะไรก็คาดเดาไม่ได้นะในอนาคต
ใช่ค่ะแต่ทีนี้อีกคนนึงที่เราก็อยากรู้

มีความเคลื่อนไหวอะไรไหมฮะหลังจากเมื่อคืนโพสต์เฟซบุ๊กมา
ยังไม่มีความเคลื่อนไหวแล้วเอาจริงนะไม่รับโทรศัพท์ใครเลยอะค่ะวันนี้
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งคือพักเศรษฐกิจใหม่
ที่ว่าร้อยเอกธรรมนัฐพร้อมพวกจะไปซบที่พักหรือเปล่า
ก็ทางพักเศรษฐกิจใหม่ที่ตอนนี้นะ
ก็คือยังไม่ได้มีหัวหน้าพักพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอายุทยาเป็นหัวหน้านะนะครับ
บอกว่าเดี๋ยวจะมีการแถลงรายละเอียดเรื่องสมาชิกพักในวันพรุ่งนี้
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้จับตามองกันให้ดีนะครับ
มันส่งผลต่อเรื่องของการเมืองเรื่องของการเลือกตั้งทั้งสิ้นนะฮะ
เป็นเกมการเปลี่ยนคั่วการเมืองหรือเปล่า

หรือว่าจะเป็นเกมล้มกระดานใครหรือเปล่ากระดานของบิ๊กตู่หรือเปล่านะครับ
และแน่นอนมีผลต่อการเลือกตั้งเมื่อคั่วมันเปลี่ยนไป
และพักทุกพัก ทั้งเป็นพักรัฐบาลและพักฝ่ายค้านณขณะนี้
ก็จับจ้องมองสถานการณ์นี้แหละฮะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องจับตากันยาวนะคะ
คุณผู้ชมเรื่องการเมืองเดี๋ยวเราพักเอาไว้ก่อน

ใช่ค่ะวันนี้หนักแน่นเต็ม